ดูเรื่องของลุงพลกันหน่อยนะคะ

ช่วงนี้ก็ยังตระเวนออกงานต่างนะคะ

แต่ว่าเมื่อวานนี้มีการเดินทางไปปรึกษา

เกี่ยวกับเรื่องของอยากจะฟ้องนะคะ
ฟ้องประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

มีการไปไลฟ์สดช่วงหนึ่ง
คุณอัจฉริยะระบุถึงคดีนี้

อยากจะให้ตรวจสอบหนี้สินของลุงพลหน่อย
และนอกจากนี้ต้องตรวจสอบด้วยว่าลุงพล

ในช่วงที่วันที่น้องชมพู่
หายตัวไปแล้วก็ไปพบว่าเสียชีวิต

แต่นั่นทั้งหมดคือเป็นการพาดพิงถึงนะคะ

และภรรยาของหมอปลาก็เลย
เดินทางไปปรึกษากับทนายสิทธา

กล่าวพาดพิงถึงลุงพล คดีชม

ที่ ทนายนาย อัจฉริยะไลฟ์สดคือ เขาไม่สอนรับกันสืบสวนสอบสวน

อาจจะเกิดการตายฟรีขึ้น

ตรวจสอบผู้ต้องสงสัย ครบทุกกลุ่มแล้วนะซีเรียสไหม
พบว่าไม่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของเส้นผมและเส้นขนที่ตกในจุดที่พบศพ
โดยเฉพาะลุงพลที่ตกเป็นผู้สงสัยก็ไม่ตรงด้วยเหมือนกัน
อัจฉริยะนะคะได้พูดถึงลุงพลอีกในแง่หนึ่งก็คือเรื่องของ
หนี้สินกับทรัพย์สินคือไปพูดเชิงชี้แนะว่าให้ตรวจสอบหนี้สินของลุงพล
แล้วก็ระบุว่าในวันที่น้องหายตัวไป สิบเอ็ด พฤษภาคมคดีชมพู่มันไปไม่ได้
นะครับ มันไป ไม่ได้เพราะ หมอเนี่ย เขาไม่สอดรับกับ มีเจ้า หนี้มาตามทวงหนี้ลุงพลด้วย
ส่วนด้านลุงพลเองนะคะ หลังจาก ที่ ได้ดู ไลฟ์สดนี้แล้ว บอกว่าเสียใจค่ะ อันนั้นคดี ชมพู่นะ ครับ
นายอัจฉริยะกล่าวพาดพิงมันไม่ใช่ความจริง
อัจฉริยะไม่เคยลงพื้นที่ด้วยซ้ำไปไปเอาข้อมูลมาจากไหน
ได้ขอปรึกษาก่อนว่าหากจะฟ้องดำเนินคดี
จะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะหรือเปล่าลุงพลเป็นห่วงเรื่องนี้
และระหว่างที่พูดเนี่ย ลุงพลเริ่มน้ำตาคลอเสียงเริ่มสั่น
ทำให้ทนายสิทธารับปากว่าจะช่วยคดี
แต่ว่าขอแค่ค่าน้ำมันเท่านั้นเองลุงพลห้าพันบาท
เป็นช่วงที่ลุงพลเงยหน้ามองนิดนึงและตาเริ่มแดงแล้ว
ตาเริ่มคอเบ้าแล้วนะคะแล้วก็หลับตาลงไปเนี่ยนะคะ
หลังจากที่คุยกับทนายเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ลุงพลกับป้าแตนให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
บอกว่าตัดสินใจค่ะที่จะฟ้องดำเนินคดีเพื่อให้เป็นคดีตัวอย่าง
ลุงพลบอกว่าสิ่งที่คู่กรณีกล่าวอ้างมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง
ที่ไปบอกเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินเนี่ยนะคะ
บอกว่าลุงพลมีหนี้สินกับทกศแล้วก็บริษัทไฟแนนซ์
จนถึงขั้นมาตามทวงถึงที่บ้าน
ลุงพลบอกว่าไม่มีไอ้เป็นหนี้เป็นหนี้จริง
แต่ปกติมีเอกสารส่งมาที่บ้านทุกเดือน
แล้วโดยเฉพาะค่ารถไฟแนนซ์จ่ายทุกเดือนไม่เคยเบี้ยวเลย
และวิธีการจ่ายคือไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ

ถ้าเกิดว่าท่านไม่รู้ความจริงท่านก็ไม่ควรจะพูด
บอกว่ามีทกศและบริษัทไฟแนนซ์มาทวงหนี้ที่บ้านถึงบ้านประมาณนี้ครับ
ไม่มีครับครับปกติ ถ้าเขาจะมีก็มันจะเป็นเอกสารที่ส่งมาเป็นเอกสารประจำเดือนเข้ามาอยู่แล้วครับ
เขาไม่ได้รู้จักกับเราเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรืออะไรกับเราเลย
คือเราก็อยู่เงียบของเราอย่างนี้ตลอด
ท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วท่านมาทำให้เราเสียชื่อเสียงอย่างนี้มันไม่ควรจะเกิดกับคนอื่นอีกครับ
ส่วนขั้นตอนตอนนี้นะคะทนายก็เปิดเผยว่าลุงพลได้เซ็นใบแต่งทนายความแล้ว
แล้วก็จะฟ้องเป็นคดีอาญาข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณามีโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสองแสนบาทนะคะและวันพรุ่งนี้ค่ะบ่ายโมงตรง
ลุงพลหมอปลาและทนายจะไปยื่นฟ้องที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกฟ้องแน่นอน
ครับ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วอ้าวส่วนอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวเนื่องกับลุงพลนะคะ
กรณีโลกโซเชียลมีเดียติดแฮชแท็กตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ ครับ
แบนลุงพลเพราะว่าเริ่มมีภาพเกี่ยวกับการถ่ายโฆษณาต่างมันออกมา
ภาพพรีเวดดิ้งโปรโมทสินค้า นั่นแหละก็เกิดแฮชแท็กแบนลุงพลขึ้นมา
ทั้งลุงพลและป้าแตนตอบทำนองเดียวกันเลยไปในทิศทางเดียวกันบอก
ไม่เสียใจหรอกที่ชาวโลกโซเชียลมีเดียเขาจะติดแฮชแท็กแบนลุงพลแบบนี้
เพราะปกติแล้วก็เป็นคนอยู่ง่ายถ้าไม่มีงานเหมือนตอนนี้
ก็เป็นชาวบ้านธรรมดา ก็ไม่ได้คิดมากอะไร ลุงพลยังฝากถึงคนที่เข้าใจลุงพลผิดนะคะว่า
อยากจะเชิญไปที่บ้านสักครั้งอยากจะนั่งพูดคุยกันเล่าความจริงให้ฟัง
ส่วนตัวไม่ติดใจเพราะเป็นวิจารณญาณของแต่ละคนยกเว้นว่า
อย่าด่าพ่อล่อแม่ก็แล้วกันโอ้โห
ซึ่งหลังปรึกษาทนายแล้วนะคะลุงพลป้าแตนเดินทางกลับค่ะ
แล้วก็เพราะว่ามีงานนะคะจะไปโชว์ตัวกับหญิงลีศรีชุมพล
ที่อำเภอนายาอามจังหวัดจันทบุรีต่อไปค่ะ

งานก็ยังแน่นอยู่ นะคะ ใช่ครับ